ทะเลาะกันถึงขั้นที่หลานเอามีดมาฟันอา
แล้วอาก็เลยคว้าไม้ตีหลานฮะ

เอาลาดหัวเลยเนี่ยอย่างเงี้ยนอนอย่างเงี้ย
คนนี้ที่เจ็บเนี่ยคือหลานนะฮะคุณมิ้วคุณผู้ชมครับ
ส่วนอาเนี่ยโดนฟันเข้าที่ต้นแขนด้านขวา

ที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาครับ

ผู้ชายคนนี้อายุ สามสิบสี่ ปี ถูกไม้ฟาดเข้าที่หัวจนเลือดอาบหัวแตกครับ
นอนคว่ำอีกทางหนึ่งเพื่อจะกดแผลแล้วก็ทำแผลล้างแผล
ในขณะที่อาของเขาครับนายมณฑลอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
คุณอาคือท่านนี้ฮะโอ้โหเลือดอาบตั้งแต่ไล่ขึ้นไปเนี่ย
และนี่คือจุดที่โดนฟัน
ต้นแขนด้านขวาเนี่ยหลานฟันฉับลงมาครับ

อาวุธมีดที่หลานเขาใช้แทงใช้ฟันลงมาเนี่ยมันยาวมากครับ
เนี่ยครับ ดูฮะโอ้โหฟันลงไป อืม
แล้วนอกจากนี้ไปเจอพวกรอยคราบเลือดบนกระโปรงรถแล้วก็ที่พื้นด้วยนะครับ
ญาติบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นอาหลานกันนะ
หลานใช้มีดฟันอาอาก็เลยคว้าไม้ฟาดเข้าไปที่หัวหลานครับ
ทะเลาะกันคือต่างฝ่ายต่างก็มีอาวุธ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราไม่รอช้าครับ

เรื่องของการทำสะพานข้ามน้ำท่วมแบบนี้เนี่ยนะ

ก็ต้องเอากระสอบทรายมาวางเอาไม้มาพาด
แล้วก็จะได้เป็นทางเดินเข้าไปในบ้านได้
ค่ะจริงพอในยามเดือดร้อนแบบนี้ควรจะช่วยกันเนอะ

ก็เลยงงว่าเอ๊ะทะเลาะกันเพราะเรื่องนี้จริงเหรอเนี่ยคือ
เราลงพื้นที่ครับไปคุณสุชาดาครับนักข่าวของเรา
ไปถามพ่อของนายอำนาจก็คือคนที่เป็นหลานนะฮะ อืม

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอาหลานคู่นี้เขาทะเลาะกัน
แย่งไม้ไปทำสะพาน
นะฮะหลานเอาไม้กระดานมาวาง
เตรียมสร้างสะพานเพื่อจะเดินเข้าบ้านของตัวเอง
ในขณะที่อาเนี่ยเขาก็อยากจะทำสะพานเพื่อเดินเข้าบ้านเหมือนกัน

อาศัยจังหวะที่หลานไม่อยู่ก็เลยไปเอาไม้ที่หลานเขาวาง
ทำสะพานเข้าบ้านของเขาเนี่ยมาทำบ้านของตัวเอง
ไปหยิบมาดื้อๆแบบ นี้ อื ม

พอทำสะพานใกล้จะเสร็จหลานเดินมาอ่าทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เอาไม้ไปใช้แบบนี้ได้ยังไงเอาไปเกลี้ยงเลยเนี่ย
ก็เลยทะเลาะกันด่ากันไปด่ากันมาครับ
หลานเลยโมโหความมีดมาฟันเข้าที่ต้นแขนด้านขวาของ อา ค่ะ
อาจังหวะนั้นก็เลยคว้าไม้ฟาดหัวกลับไป

คุณลุงคนนี้คือพ่อของคนที่บาดเจ็บฝั่งของคุณอานะ
คือตอนนี้พ่อต่างฝ่ายต่างก็ให้ข้อมูลเหมือนกันลองฟังฮะ
หลานก็ เขาบอกว่าไม้ของเขาเขาลื้อมา
เอามาทอดซะก่อนแล้วอย่างเงี้ยก็แค่นั้นเองไม่มีอะไร
หลานก็ขับรถขึ้นมานี่อาเขายืนอยู่นี่
นั่นแหละขับรถขึ้นมาแล้วก็เขา เอา ก็ถือมีด ถางย่ามา
ก็ ฟาดไปที่แขนอาเขาเท่านั้นเอง
แล้วอาเขาก็เลยโมโหเขาเอาไม้มาเคาะหัวเขาให้
หัวมันก็แตกหน่อยนึงแค่เนี้ย เรื่องนี้แค่เนี้ย
เรื่องมีแค่นี้แต่ว่าเลือดตก ยางออกอะครับ ค่ะ

เพื่อจะเอาไปทำสะพานข้ามน้ำ

แต่สุดท้ายกลายเป็นทะเลาะกันเจ็บทั้งคู่
ใช่ครับเพื่อนบ้านครับ
คุณอำภัยอายุ สี่สิบหก ปีบอกว่า

สงสัยตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยต่างคนก็ต่างอารมณ์ร้อนละมั้ง
คือฝั่งของอาเองก็เป็นคนดีเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
มีน้ำใจชอบช่วยเหลือเพื่อนบ้านใกล้เคียง
ไม่คิดหรอกว่าอาเนี่ยจะทำแบบนี้กับหลาน
ก็คงจะฟิลขาดจริงนะฮะลองฟังเพื่อนบ้านนะครับ
แค่ว่าเออว่าแค่ว่าเรื่องนิดหน่อยไม่คิดว่า จะมีอะไรรุนแรงไง ใช่แต่ว่าพูดถึงอะ อาเขานิสัยดีมาก
เขาอ้อดกันมาโรงแรงบ้านอะไรอย่างนี้
จนถึงตอนนี้ครับ ทั้งสองคนอารมณ์เย็นลงแล้วครับ
คุณผู้ชมครับทั้งคู่พอใจเย็นลงปั๊บเนี่ย

ฝั่งของอาเองที่โดนหลานเอามีดมาฟันเนี่ย

ด้านซ้ายคืออานะด้านขวาคือหลานนะครับ
ตอนนี้อาถามหาหลานเป็นยังไงบ้าง
หลานเจ็บหนักหรือเปล่ารู้สึกผิดเลยแล้วก็ขอโทษด้วย
กลายเป็นว่าตอนนี้รักและเข้าใจกันเหมือนเดิมแล้ว
ดังนั้นไม่ติดใจเอาความครับ
เพราะว่าเป็นญาติกันเป็นอาเป็นหลานกัน
ใจเย็นๆครับอย่าใช้อารมณ์หรือว่าความรุนแรงเลยครับ